ท่านผู้ชมครับแม่มันมีเรื่องราวที่ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะ ค่ะ
คุณครูของโรงเรียนแถวสายไหมในกรุงเทพฮะ ไปทำอนาจารย์
น้องที่เป็นนักเรียนหญิงวัยสิบสี่ปีลูกศิษย์ของตัวเองในโรงเรียน นะ อืม

แล้วอยู่ดีเนี่ยวันนี้ครูบุกไปหาเด็กที่บ้าน

แต่ความจริงจะไปขอให้เขาลบคลิป

นะฮะ

น้องของเด็กเนี่ยเขาจะเอาเรื่องครูนะฮะ คือนี่คือ
จะ เข้ามา ใส่ อยู่ ดีๆบุกมาที่บ้านของนักเรียนหญิงฮะ
ไม่ได้บอกเขาก่อนไม่ได้นัดก่อนด้วยใช่ไหม

พ่อกับแม่เด็กเขาก็ไล่ออกจากบ้านฮะ
ก็ไม่ยอมไปสุดท้ายนี่เห็นไหมญาติพี่น้องเขารู้ข่าวเขามาเนี่ย

ที่เห็นมาห้ามกันนี่คือคือทีมของคุณกันจอมพลังนะฮะ
อ๋อเหรออ๋อนี่เอาไปอีกแล้วนั่นเอ้า
เพราะว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยความจริงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
เขาจะมาช่วยเหลือเด็กพาเด็กไปแจ้งคงแจ้งความ

รู้ข่าวว่าครูมาที่บ้านเด็กรีบมาเลย

เลยต้องมาห้ามทับเลยนะฮะแต่โดนไปแล้วรอบนึงนะครูเนี่ย

ค่ะ

หลายคนชอบบอกไงว่าทำไมต้องปกป้องคนทำผิดด้วย
ไม่ได้ว่าปกป้องอะไรคนที่ทำผิดหรอกแต่ว่าตัวของคนที่ไปทำร้ายเขาอะ

ไม่อยากให้เสียเวลาเรื่องคดงคดีอะไรอีกอะ
นี่มาอย่างนี้จะตายเอานะจะมาพุ่งตรงนะ

ไปลวนลามลูกเขาหลานเขาอะ

นี่เป็นภาพช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับคุณกันจอมพลังนะฮะ
มาช่วยเหลือเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีนะครับ

ครูที่ไปลวนลามน้องเนี่ยบุกมาที่บ้าน
เหมือนกับจะมาขอโทษ
จะมาขอเคลียร์กับคุณพ่อคุณแม่ของลูกศิษย์

พร้อมกับจะขอให้ลบคลิปในมือถือ
แต่คุณกันจอมพลังบอกจะมาให้ลบคลิปได้ยังไง

เป็นหลักฐานที่ต้องเอาไปแจ้งความพรุ่งนี้ที่สอนอบางเขน
ความจริงนัดกับพ่อกับแม่เด็กเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมารับไป
แจ้งความที่สอนอบางเขนเช้าพรุ่งนี้ แล้วเขา แจ้งมาที่ ทีนี้คือแนวทางของเราคือให้
คุณกันบอกนี่ครูมาที่บ้านนะคุณกันเลยรีบมาที่บ้านเลย
ไป ลวนลาม ลูกศิษย์นะฮะในโรงเรียนนะครับ ขออนุญาตคุยด้วยได้ไหมคะ
ตอนนี้ก็เลยต้องประสานหาที่ปลอดภัยให้กับครอบครัวของเด็กแล้ว
ก็เด็กนะฮะ ก่อนที่จะพาไปแจ้งความในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้ว
คุณกันจอมพลังบอกนี่พฤติกรรมแบบนี้มันเข้าข่ายข่มขู่
คุกคามชัดนะฮะ คือสภาพจิตใจของน้องก็แย่จะจะแย่
อยู่แล้วนะฮะ นี่ยังมาหาเขาอีกจะให้เขาลบคลิปนะครับ ค่ะ อืม คือ
คุณกันก็เลยบอกครูไปบอกยังไงเนี่ยต้องรับผิดชอบในสิ่งที่
ตัวเองทำลงไป ไม่ใช่มาหาเขาที่บ้าน ทำ
เหมือนกับจะมาขอโทษจะมาเคลียร์ แล้วลักษณะ มา ค่ะ
ข่มขู่คุกคามให้เขาลบคลิปเนี่ย ลองดู
ตอนที่ครูเจอคุณกันหน่อยนะฮะ ตอนเช้าผมบอกว่าเขาลงมาแล้วที่นี่ ครู location บ้านมาจากไหนไหนบอกทุกคน จากเพื่อนครับ แล้วทำไมครูถึงกล้ามาที่นี่ เจตนาอย่างเดียวก็คือมามา
ขอโทษคุณพ่อคุณแม่ ครูไม่คิดว่าเด็กกลัว ไม่ทันได้

แล้วผมถามหน่อยแล้วถ้าอันนี้หลุดออกไปนี่ครูจะไป
ปล่อยปะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ไม่ครับเพื่อนเพื่อนเขาส่งมาให้ผมดูครับ ว่ายัง
เลิกทำนะอะไรประมาณนี้ผมก็แค่รับรู้

ครูก็ต้องยิ่งสั่งสอนเขาหรือประสานหน่วยงานอื่น

หรือไม่มีอาการมีอาการที่ผิดปกติครูรู้ได้ยังไง

คือกำลังงงที่บอกเขาเมื่อกี้ครูพูดว่ายังไงนะ
คลิปเนี่ยคุณการถามไงว่าคลิปนี้พี่จะไปปล่อยอีกหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกไม่ครับเพื่อนผมส่งมาถามว่ายังไม่เลิกทำอีกเหรอ
ผมก็รับรู้มาเป็นระยะระยะคืออะไรอะพี่อุ๋ย

เออ ครับเพื่อนเพื่อนเขาส่งมาให้ผมดูครับว่ายังไม่เลิกทำนะอะไรประมาณนี้ แค่รับรู้เป็นระยะระยะ เนี่ยคือลักษณะเหมือนกับ ตัวเองก็มีคลิป

แล้วพ่อแม่พี่น้องเขาก็ได้คลิปที่มันหลุดมา
แล้วจะมาขอให้เขาไล่ลบคลิป

บอกตัวเองเนี่ยรับราชการครูมาสิบสี่ สิบห้าปีแล้วนะฮะ

น้องที่ถูกกระทำเนี่ยเป็นลูกศิษย์นะ
ตัวเองเป็นครูที่ปรึกษาประจำชั้นนะ
เป็นครูที่ปรึกษาอีกต่างหาก
แล้วก็อ้างว่าที่ผ่านมาก็คอยช่วยเหลือเด็กมาตลอด
เด็กเนี่ยเคยเกือบจะโดนให้ออกจากโรงเรียนมารอบนึง

ครูนี่แหละนะชื่อพิทักษ์นะ

เป็นคนไปช่วยเหลือไม่ให้ถูกออกจากโรงเรียน

เจตนาที่มาวันนี้เนี่ยอยากจะมากราบขอโทษ

หลังจากเกิดเรื่องที่เขารู้ข่าวว่าเด็กเนี่ย
ลวนลามอนาจารย์
มีคนส่งคลิปมาให้ดูก็โอ้โหก็ยอมรับผิดทุกอย่าง
รับว่าสติมันหลุดไปจริง
ตอนนั้นที่ก่อเหตุแต่ตอนนี้สำนึกผิดแล้ว

ตอนนี้พร้อมยอมรับผลทุกอย่าง
ไม่ว่าทางผู้บริหารโรงเรียนจะลงโทษยังไงก็ยอม
คือวันนี้หลุดจริงครับแต่เนื้อต้องตัวเขาจริงหลุด

ยอมรับ มีเจตนาแบบนั้นไหม ครับหลุดจริงครับ
ส่วนหนึ่งก็คือ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าทำครับ

ก็อยากขอโทษครับผมผิดเองครับ
ผมผิดเองผมหลุดเองครับ
ผมผมโดดเองผมก็ไม่อยากเป็นข่าว
แต่ว่าผมยอมรับทุกอย่างจะ จะ ตัดเงินเดือนหรืออะไรอย่างนี้ก็
ผมก็ยอมรับครับผมหลุดจริง
คือพ่อของน้องเนี่ยบอกว่า ก่อนที่จะเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ยนะฮะ
ช่วงเที่ยงช่วงพักเที่ยงที่อยู่ที่โรงเรียนนะครับ
ลูกสาวโทรมาบอกบอกถูกครูเนี่ยลวนลาม
แล้วส่งรูปภาพมาให้พ่อดูทางข้อความ
แต่พ่อเนี่ยเปิดดูไม่เป็น
ก็กล่าวไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วงเย็นกลับมาถึงบ้านเนี่ย
เดี๋ยวค่อยคุยกันค่อยถามลูกให้ลูกเนี่ยเอาเอาภาพให้ดูอีกทีหนึ่ง
หลังจากนั้น ภรรยาเนี่ยโทรมาบอก
บอกครูเนี่ยมาหาที่บ้านนะครูบุกมาถึงบ้านเลยค่ะ
แล้วเด็กเขาก็อยู่ที่บ้านไงลูกสาวเขา อยู่ที่บ้าน ไว้ใจอาจารย์ วีระมากค่
เหมือนที่คุณกันบอกคุณบุกมาที่บ้านเขาเนี่ย
คุณไม่คิดว่าเด็กเขาจะกลัวเหรอ มัน คุกคามหรือเปล่า นั่นน่ะ สิ เออ
พ่อบอกพ่อโกรธมากเสียใจมาก
นี่คือครูที่ปรึกษาที่เป็นคนที่ครอบครัวไว้ใจมาก
ที่ผ่านมาเหมือนกับจะคอยดูแลให้คำปรึกษาลูก
ช่วยลูกสาวเวลาลูกมีปัญหาแล้วสุดท้าย
ฉวยโอกาสในการลวนลามมาอนาจารย์ลูกได้ยังไง
ตอนนี้ หวาดระแวงมาก ต้องให้ลูกเนี่ยย้ายไปอยู่ที่อื่น
ต้องให้ลูกเนี่ยย้ายโรงเรียนเลยด้วยซ้ำนะ
คือตอนนี้ไม่รู้จะไว้ใจใครอีกแล้วคุณพ่อเขาบอก
ขนาดครูยังมาทำแบบนี้กับลูก
จริงผมไว้ใจอาจารย์คนนี้มากครับ
ก็คือแกเป็นคนคอยช่วยเหลือตลอด
จริงลูกผมก็มีปัญหานู่นปัญหานี่
แกเป็นครูที่ปรึกษาจะคอยให้ความปรึกษา
หาวิธีออกอะไรให้อย่างดี

ก็เลยไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง
จุดที่เราไว้ใจที่สุดกลับมาย้อนกลับมาหาอย่างนี้
มันก็ยังกลัวนะครับตอนนี้ครับ
คืออย่างนี้นะฮะ เหมือนกับว่า
เด็กนักเรียนในห้องเนี่ยรู้พฤติกรรมของครูอยู่แล้ว
เขาก็พยายามที่จะคอยจับสังเกต
แล้วช่วงเที่ยงเนี่ย ของวันนี้
ไปก่อเหตุกับนักเรียนหญิงวัยสิบสี่ปีคนนี้ในห้อง ค่ะ
ไปแอบล่วงละเมิดแอบรูปแอบคลำไปอนาจารย์เขา
ก็เลยมีเด็กนักเรียนเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้ คือแอบถ่ายเอาไว้
แล้วส่งให้กับน้องที่เป็นเด็กผู้เสียหาย

เขาก็เลยเอาภาพนี้ส่งมาให้พ่อ
มือถงมือถือไม่เป็นก็กะว่าเดี๋ยวลูกกลับมาถึงบ้านเนี่ย
ภาพให้ดูหน่อยค่ะนี่ฮะพ่อก็

แม่ของเด็กก็คือเมียเนี่ยโทรมาบอกนี่
พ่อครูเขาบุกมาถึงบ้านเลยนะ
ลบภาพที่ส่งให้พ่อให้แม่ดู
แล้วเนี่ยคุณกันก็เขาก็คุณพ่อคุณแม่ก็โทรหาคุณกัน

คุณกันมาถึงก็เนี่ยถามเลยคุณทำอย่างนี้คุณอย่างนี้

ก็บอกอ๋อเนี่ยผมก็พยายามจะอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ความจริงเพื่อนผมก็รู้ข่าวเพื่อนผมก็บอกเอาอีกแล้วเหรอ

เคยส่งคลิปอะไรไปให้เพื่อนดู
แสดงว่าตัวเองก็เคยก่อกระทำอะไรลักษณะแบบนี้เหรอ
ไงคะแล้วเป็นครูมากี่ปีนะพี่อุ๋ยเป็นสิบปีใช่ไหม

เป็นครูนี่กว่าจะเป็นได้ไม่ง่ายนะต้องสอบต้องอะไรอีกนะ
คุณแม่บอกว่าครูมาที่บ้านตอนหกโมงเย็น
ทีแรกทำทีเหมือนจะมาขอโทษ

บอกแค่ว่าเดี๋ยวรอพ่อของเด็กเขากลับมาก่อน
แต่ครูก็เนี่ยฮะมาถึงนะฮะ
ซึ่งครูเองก็ไม่ได้มีพฤติกรรม
ถึงขั้นจะมาคุกคามอะไรแต่มาขอให้ลบคลิปนะ
เดี๋ยวลองดูนะฮะลองฟังคุณแม่หน่อยนะฮะ
แต่คุณแม่ก็ว่าแล้วแต่ของน้องนะคะ
แต่น้องเขาว่าน้องรับไม่ได้ค่ะ
น้องเขาไม่สามารถไม่อยากเห็นหน้าครูเขา

เดี๋ยวคุณกันก็จะรับ คุณพ่อคุณแม่

เพื่อรอ แจ้งความวันพรุ่งนี้นะฮะ ค่ะ
ทางพื้นที่ก็ต้องมาดูแลกัน

ใช่ไหมก็แม่ของเด็กเขาโทรบอกสามีว่า

อืมคือมาแล้วก็กระโดดถีบเลยเอางี้ดีกว่า
ดีนะทีมของคุณกันเขาก็มาถึงพร้อมกันพอดีอะ ค่ะ

ไปทำลูกสาวไปทำหลานสาวเขาอะ

แม่